ที่จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบจากอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีครับ

ซึ่งอยู่ในอำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราชธานี

คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีสภาพลมแรงแล้วก็มีคลื่นสูง

แล้วก็นี่คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นในขณะนี้

ผมได้ไปยืนอยู่บริเวณท่าเทียบเรือตรงจุดที่รับส่งผู้โดยสารนะครับ
พบว่าลมนั้นค่อนข้างที่จะแรงนะครับแทบยืนจะไม่อยู่เลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตือนพนักงานรวมไปถึงกับทีมข่าวให้เข้ากลับมายังพื้นที่ร่มแล้วก็พื้นที่ที่มีความปลอดภัยนะครับ
เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากลมที่ประทะเข้ามาอย่างแรงนะครับ
แล้วก็ในส่วนของท่าเทียบเรือที่นี่นะครับ
ทางลูกค้านั้นก็ได้มีการคืนเงินให้กับลูกค้าที่ไม่สามารถข้ามไปยังเกาะสมุยได้นะครับ
เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ในการคืนเงินผู้โดยสารแล้วก็การเปิดท่าเรือที่นี่นะครับ

ครับในส่วนของลูกค้าที่มีการจองมาแล้วนะครับและไม่ได้เดินทาง
แล้วในเบื้องต้นนะครับเราได้มีการปิดตั้งแต่วันไหนแล้วจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่ครับ
ครับเบื้องต้นก็มีการปิดท่าเรือไปตั้งแต่วันที่สามช่วงเที่ยงนะครับ
เพราะว่ามีเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ของพายุแล้วเริ่มเข้ามาทางนี้แน่นอน
ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อลูกค้าครับ
ทางเราก็เลยทำการปิดวันที่สามครึ่งวันนะฮะส่วนวันที่สี่ก็คือวันนี้ทั้งวันเลย
ส่วนช่วงเวลาที่จะเปิดเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ช่วงบ่ายแต่ทั้งนี้ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนวันต่อวันนะครับ
เห็นบอกว่าถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนเที่ยวก็ไม่มีการเสียเงินเพิ่มเติมใดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับไม่มีการเสียเงินอะไรเพิ่มเติม
แต่ปกตินี่มันต้องเสีย สามสิบ บาทหรือว่าไง โอเคครับขอบคุณมากครับถูกต้องครับ ครับ
ซึ่งผู้โดยสารนั้นก็สามารถที่จะโทรมาเลื่อนในการที่เดินทางไปเกาะสมุยได้นะครับ
ส่วนบรรยากาศของศูนย์อพยพในขณะนี้นะครับ บริเวณ ในจุดสุราษฎร์ธานีนั้นมีทั้งหมด สิบเก้า อำเภอนะครับมี
มีประมาณ สามร้อยสี่ จุดนะครับ อยู่ที่เกาะสมุยเนี่ยในในเจ็ดตำบลมี สิบหก จุด ที่เกาะพะงัน เก้า จุดนะครับ
แล้วก็ที่เกาะเต่าสามจุด โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ได้สั่งการให้นายอำเภอ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นนะครับเร่งตรวจสอบแล้วก็เร่งอพยพชาวบ้านให้ออกจากพื้นที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยนะครับ
นอกจากนี้นะครับที่สนามบินสุราษฎร์ธานีนั้นนะครับนายกำแหง สายวิภูนะครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีก็ได้แจ้งว่า
ตอนนี้สนามบินนะครับจะหยุดทำการบินส่งผู้โดยสารและก็ปิดสนามบินในเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้นะครับ แล้วก็ไปจนถึงเวลาเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
และขอให้ผู้โดยสารที่สำรองตั๋วไว้แล้วนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายการบินที่ทำการสำรองตั๋วไว้นะครับ
และก็นี่นะครับคือสภาพอากาศล่าสุดในพื้นที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ขอบคุณนะครับทีมข่าวของเรานะครับอยู่ที่สุราธานีคุณผู้ชมครับ